สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนอกจากในระยะนี้ต้องระวังตัวจากโรคโควิด สิบเก้า แล้ว
สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอาจจะทำให้เป็นหวัดได้เช่นกันค่ะ
เพราะว่าฝนจะตกลากยาวตั้งแต่สุดสัปดาห์นี้ไปจนถึงกลางสัปดาห์
เพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวนะคะรับมือกับฝนตกหนักแล้วก็สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะในระยะนี้
มีฝนฟ้าขนองค่ะเกาะกลุ่มค่ะร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
จุดใดเป็นพื้นที่รุ่มเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันได้ทุกเมื่อค่ะ
ขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะมีฝนตกลากยาวถึงร้อยละหกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
ทำอากาศปิดไม่มีแสงแดดค่ะ
รับมือกับน้ำท่วมรอเอาไว้ได้เลยค่ะ
พื้นที่ริมทะเลจุดใดมีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
ขณะที่ภาคใต้มีฝนตลอดช่วงทั้งสองฝั่งค่ะร้อยละสี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่
ตกหนักบริเวณพื้นที่ติดเขา
ระวังอันตรายจากน้ำป่าและดินโครนถล่มค่ะ
จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
ฝนยังเต็มฟ้าร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ค่ะ

เพราะว่าช่วงนี้มีโอกาสเจอปัญหาน้ำรอการระบายได้ทุกเมื่อค่ะ
คุณผู้ชมคะหลายคนนะคะตอนเด็กอาจจะเคยดูสารคดีค่ะ
แล้วก็เห็นว่ามีปลาฉลามอยากเห็นของจริงสักครั้งค่ะ

มีการเปิดทัวร์ดูฉลามค่ะ
ซึ่งทัวร์ในครั้งนี้ไม่ได้เห็นฉลามกันง่ายนะคุณผู้ชม
เขาต้องบินเครื่องบินขึ้นไปก่อนดูว่าฉลามอยู่ตรงไหน

ถึงจะได้เห็นฉลามตัวเป็นแบบนี้
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ